ที่นั่นต้องไปตามใครไม่ได้ตามตำรวจนะแต่ไปตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาจัดการกับเจ้าตัวเงินตัวทองหน่อยครับ

น่ากลัวตัวเบลอเทอร์เลยคุณผู้ชม

ภาพมงคลธรรมเขารับแจ้งมาจากคุณพัทราวุฒิสิงคำอายุยี่สิบเจ็ดปี
ไปเจอกับตัวเงินตัวทองตัวอย่างใหญ่ใหญ่จริง
อยู่ใต้ท้องรถเก๋งคันนี้ภายในหมู่บ้านเอื้ออทรพลายชุมพล
หน้าบ้านเลขที่สองหกหกทับหนึ่งห้าห้าตะบนพลายชุมพลอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
เอาให้หนาแน่นเลยแล้วก็ทำการมัดขาหน้าขาหลังเอาไว้แบบนี้
โอ้โหแล้วทำการตรวจสอบแล้วเตรียมปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่มันห่างไกลจากบ้านคน บอกเลยว่าน่าตกอกตกใจแต่อยากจะให้ดูภาพชายอีกที ที่นี่บ้านผมพิษณุโลก ค่ะ ค่ะ

ใช่ใช่ก็คือพยายามจะบอก
เรียกเพื่อนว่าให้มาช่วยกันหน่อย

ภาพตัดไปอะแล้วมันจะค่อยๆพูดชัดช่วยด้ว

ผมต้องไปช่วยมาแล้วล่ะถ้าทำขนาดนี้
เออก็เจอกันมาอ้าปากชนะ
ถ้าเป็นช่วยแล้วภาพปิดตาพอดี

สุดท้ายจับได้ เออปลอดภัยมั่นใจ ครับ